อีกเรื่องหนึ่งค่ะอยากให้แสดงความคิดเห็นหน่อย
เรื่องค่าทำผมแสนสี่มันเป็นข่าวตั้งแต่เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
คือเล่าเรื่องเริ่มต้นให้ฟังก่อนมันมีคลิปที่ผู้ชายเหมือนกับชกต่อยกัน
แล้วมีผู้หญิงตะโกนมาบอกว่าค่าทำผมแสนสี่
พอคลิปนี้มันแชร์ไปที่มาที่ไปของคลิปนี้เนี่ย
มันเกิดขึ้นที่ตลาดพันล้านที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะคะ

ครับตอนแรกเราก็คิดว่าเป็นคลิปทะเลาะเบาะแว้งกันธรรมดา
ผู้ชายชกต่อยกันกลางถนนแบบนี้นะฮะ
แต่จริงแล้วมันมีที่มาที่ไปเกี่ยวกับเรื่องของนี่

ใช่ค่ะเธอเป็นลูกค้าแล้วเธอบอกว่าโดนเรียกเก็บค่าต่อผมเนี่ยแสนสี่
แล้วเธอก็บอกว่าทางร้านเองไม่ได้มีการบอกราคาล่วงหน้าอะไรเลย
ฝ่ายร้านเองมีการมาเฟซบุ๊กไลฟ์แล้วก่อนหน้านี้
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบเก้า พฤษภาคม
ผู้หญิงที่เป็นลูกค้าจ่ายมาแค่สี่หมื่น
ที่เหลือไม่ได้จ่ายมาที่แรกไม่เอาความอะไรแล้วนะ
ครับแต่เรื่องราวเหล่านี้ที่ถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียลก็มีคำถาม
โอ้โหเป็นคำถามสำคัญเลยนะ
ใช่ค่ะทีนี้พอเป็นคลิปแบบนี้ออกมา

พอไปถึงค่ะก็ไปเจอว่าร้านเสริมสวยเนี่ย
ไม่เปิดให้บริการปิดทั้งสองร้านเลยนะคะ

ทีนี้เราก็รู้ข้อมูลมาว่าเจ้าของร้านที่ปิดไปเนี่ย
สามีภรรยาเจ้าของร้านเขาบอกว่าจริงไม่ได้ปิดร้านหนีนะ
กาญจนบุรีเป็นทริปที่จองเอาไว้ล่วงหน้าแล้ว
ก็เลยปิดร้านไปแล้วทีมข่าวเนี่ยไปสำรวจ
ว่าในตลาดนี้มีร้านเสริมสวยอยู่อีกไหม
ก็พบว่า มีสองร้าน จึงไปสอบถามจากพนักงานในร้าน
พนักงานก็ยอมเปิดเผยแต่ก็ไม่ยอมให้เห็นหน้า
ไม่ยอมให้เห็นว่าที่ตั้งร้านอยู่ตรงไหน
คือกลัวไงว่าจะถูกแฟนนุ่มของเจ้าของร้านที่เป็นต้นเรื่องเนี่ย
ขู่คุกคามเพราะว่าอันนี้คือร้านอื่นเขาบอกนะ
บอกว่าร้านนี้เป็นคนค่อนข้างมีอิทธิพล สำหรับร้านเสริมสวยที่เธอทำงานอยู่เนี่ยก็ทำเหมือนกับร้านที่เป็นข่าวเช่นกันนะ คือรับต่อผมแล้วมีผ
ให้ทำให้เลือกหลายช่อคิดราคาช่อละ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง ห้าพัน บาท
ต้องดูตามคุณภาพของเส้นผม โดยเส้นผมหนึ่งช่อ
สามารถต่อผมได้ สี่ถึงห้า แถว
ส่วนข่าวที่เกิดขึ้นก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ว่าทำไมร้านนั้นเขาถึงคิดค่าบริการแพงขนาดนั้น
แต่ เอ่อคือเขาบอกว่าเคยมีลูกค้าที่เคยไปใช้บริการร้านนั้นเนี่ยมาเล่าให้ฟัง แล้วมาใช้บริการที่ร้านเธอก็เลยเล่าให้ฟัง ครับ อือฮึ
ว่าโดนร้านนั้นเรียกเก็บค่าบริการแพง
เดี๋ยวไปฟังพนักงานร้านเสริมสวยอีกร้านหนึ่งหน่อยค่ะ
คือเขาก็เล่ามาแบบอย่างคนนั้นเขาโดนต่อผมมาสองกรัมหมื่นห้า
ถ้ามาต่อในราคาร้านเรามันก็จะตกอยู่แค่ประมาณห้าพันส่งกลับ
โอ้เข้าเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วลูกค้าก็บอกว่าเออเนี่ยพี่หนูแม่งไปต่อร้านนู้นมา
เนี่ยเท่านี้ที่หัวหนูเนี่ยหมื่น
เขามาให้หนูถอดเพราะเขาบอกเขานอนไม่ได้เขาเจ็บก็บอกถอดให้หน่อย
หนูก็คิดแถวละร้อยถ้าเหมาหัวก็คือห้าร้อย
คือถอดทั้งหัว ก็คือถอดมาก็ได้กำหนึ่งที่ร้าน
คือแค่กรัมเดียวอะกรัมเดียวของเราก็สองพันห้า

ได้มีการถามว่าลูกค้าเขาคิดอะไรเพิ่มไปหรือเปล่า
ก็น่ะเขาก็จ่ายไปหมื่นห้าจ่ายแบบงงๆอะ
จ่ายแบบงงฮะทีมข่าวของเราก็เจอลูกค้าอีกคนหนึ่ง
ที่ใช้บริการร้านนี้นะ และก็เคยใช้บริการร้านที่เกิดเรื่อง ใช่
โดยบอกว่าเคยเป็นลูกค้าร้านเสริมสวยที่เกิดเรื่องนั่นแหละ
โดยได้ไปต่อผมให้ยาวถึงหลัง
ทางร้านก็บอกว่าหากอยากได้ความยาวที่ต้องการ
จะต้องจ่ายเงินอีก สี่พันห้าร้อย บาท
ตัวเธอเองก็ยินยอมแต่แล้วเมื่อต่อเสร็จนะครับ
ผลลัพธ์ที่ได้กลับออกมาไม่เป็นไปตามที่ต้องการ
เพราะเส้นผมที่ใช้ต่อมันไม่พอ
ทางร้านก็บอกว่าเธอจะต้องจ่ายเงินเพิ่มอีก
หากจะให้ออกมาดูดีตัวลูกค้าเองบอกว่าไม่มีทางเลือก
ก็จำเป็นต้องจ่ายอีกไม่งั้นผมมันก็ขาดเกินเนี่ย
ซึ่งตัวลูกค้าเองนะคิดว่าการกระทำของร้านดังกล่าว
เข้าข่ายเป็นการหลอกลวงคือหลอกว่าจะต่อให้
แต่พอไปมาต่อไปครึ่งนึงแล้วบอกว่าผมไม่พอ

ใช่แล้วลูกค้าเองเอาจริงก็อยากสวย
ก็เลยจำเป็นต้องเพิ่มเงินเหมือนกับโดนมัดมือชก
ก็มันครึ่งกลางแล้วไงคุณจะให้ค้างคาออกจากร้านไปแบบ
ผมครึ่งหนึ่งยาวผมครึ่งหนึ่งสั้นเอาไหมล่ะ

นั่นแหละฮะแต่ตัวลูกค้าเธอบอกว่าเธอก็ต้องต่อไปให้เสร็จสิ้น
กระทั่งต้องเพิ่มเงินไปอีกสี่พันกว่าบาท
หลังจากนั้นเธอตัดสินใจไม่ไปใช้บริการร้านนั้นอีกเลยนะครับ
ซึ่งเธอคิดว่าการกระทำของร้านนั้นเหมือนเป็นการหลอกลวงลูกค้า

ไม่มีการตกลงเพราะว่าหนูบอกว่าถามก่อนอยู่แล้วว่าเนี่ยราคาเท่าไหร่
แล้วเขาก็บอกเออเท่านี้นะมัดกำนึงเนี่ยสวยออกมาสวย
ถ้าออกมาสวยหนูโอเคราคาเท่านี้
แต่หนูไม่ได้คิดว่าจะเสริมหนูจะถามก่อนว่าเบียดเสร็จเท่านี้เท่านี้นะพี่
จะย้ำว่าพี่ออกมาโอเคดูดีไหมสวยไหม
รวมค่าแรงด้วยไหม
ไม่รู้ว่าเขารวมค่าแรงหรือไม่รวมแต่เขาคิดราคานี้
แล้วก็จะบวกเพิ่มว่าพันนี้อีกเก้าร้อยพันหนึ่ง
จะบอกเพิ่มแค่เออผมน้องต้องเสริมขึ้นอีกนะประมาณสองชั้น
จะสวยรอบข้างอีกเขาก็จะคิดเป็นชั้น
เขาคิดจะชันข้างหลังตรงนี้หนึ่งสองแล้วก็มาสามมาสี่แบบนี้
แต่จากที่หนูคิดน่ะถ้าคิดจะแสนสี่ขนาดนั้นอะ
คิดจะไปซื้อบ้านใหม่หรือเปล่าขนาดเนี้ยทำไมมันมีไหมตั้งหนูเกิดมากี่ปีมันมีราคานี้ไหม

นี่คือลูกค้าที่เขาเคยไปใช้บริการ

ถ้าเกิดราคาแพงขนาดนี้ไปซื้อบ้านใหม่ได้ไหมไปดาวน์รถดีไหม
เป็นคู่กรณีกับร้านทำผมร้านที่เป็นข่าวเนี่ยนะคะ
เราพยายามติดต่อไปที่เธอแล้ว
แต่ตัวเธอบอกว่ายังไม่สะดวกให้ข้อมูล
คือมันเหนื่อยเหลือเกินกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ทางร้านเองค่ะ

เพราะว่าร้านบอกว่าเดี๋ยววันนี้จะมีการแถลงข่าว

แต่ว่าสั่งสมประสบการณ์ในการทำงาน
ทำเกี่ยวกับผมมา สิบสี่ ปี

เขาจะเปิดร้านอยู่มาได้ยังไงตั้ง เจ็ดถึงแปด ปี
แล้วก็มีการชี้แจงรายละเอียดแบบใบเมื่อกี้ที่ได้เห็น
มีอะไรบ้างค่าอะไรบ้าง

ใช่ค่ะซึ่งเจ้าของร้านพูดด้วยนะ
บอกว่าเทคนิควิธีการที่บอกว่าต่อผมแบบขนนกเนี่ย
เธอเป็นคนคิดค้นขึ้นมาเองเป็นนวัตกรรมใหม่
ที่มีร้านเดียวในประเทศไทยเธอบอก
มันคือการต่อเส้นต่อเส้น
ต่อทีละเส้นทีละเส้น
เพราะผู้หญิงบางคนอาจจะต่อแล้วเป็นกระจุกใช่ไหม

แต่คราวนี้เธอใช้วิธีต่อเส้นต่อหนึ่งเส้นนะคุณ
และใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงข้ามคืน
ใช่ค่ะเห็นบอกตอนแรกมาทำผมทำสีผมก่อนตั้งแต่บ่ายสองเสร็จสองทุ่ม
แล้วก็เริ่มต่อผมตั้งแต่สองทุ่มกว่าไปจนถึงตีห้า
แต่เรื่องนี้เดี๋ยวต้องดูนะสคบเขาก็ให้ข้อมูล
บอกว่ามันเกี่ยวข้องโดยตรงกับกรมการค้าภายใน
แต่ยังไงก็ตามต้องมีคนมาร้องทุกข์ในเรื่องนี้

เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้รอดูว่าทางร้านเนี่ย
เขาจะชี้แจงจะแถลงข่าวในเรื่องนี้ว่ายังไง
โดยเฉพาะเรื่องราคาหลายคนบอกโอ้โหทำผมอะไรไปแสนกว่าบาทนะครับ